ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงไทยรัฐนะครับ

ใช่ค่ะเชื่อว่าเข้มข้นมาตั้งแต่ช่วงประมาณ สิบโมงสี่สิบ

จริงคุณผู้ชมน่าจะรอดูไทยรัฐทีวีตั้งแต่ช่วงสิบโมง
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยทางด้าน นี้ตอน สิบ โมงจะมี ฝั่งประชาธิปไตย
ใช่ครับตอนแรกเราก็จับตามองไปว่าพักเพื่อไทยจะมาแถลงเอง
สำหรับพักเดียวหรือเปล่าแต่ท้ายที่สุดแล้วโอ้โหขึ้นเวที
จับมือกับกรรมการบริหารพักผู้นำพักรวมทั้งสิ้นหกพัก
มาอยู่บนเวทีกันนะครับมีการลงนามแสดงศัตยบันในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล
คือวันนี้ที่เป็นการลงนามกันก็ถือว่าเป็นสามภารกิจที่สำคัญ
ก็คือ หนึ่ง เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาล สอง เรื่องของการเมืองสร้างสรรค์
และเป็นไปตามวัฒนธรรมในการจัดตั้งรัฐบาล สาม ยุติวงจรอุบาทการสืบทอดอำนาจ
นี่จากปากของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นะครับและภารกิจที่
หลังจากที่มีการขึ้นโต๊ะ ลงนามเรียบร้อยแถลงข่าวกันเรียบร้อยนั่นก็คือ
ภารกิจการไปขอคำตอบจากกกตคุณ ใช่ก็เนี่ยแหละต้องการคำตอบจากกกต ว่า ครับ
ทำไมคะแนนตอนนี้เอาจริง ๆ ภาษาบ้านๆคืออีก ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะกักไว้ทำไมทำไม
ไม่บอกให้หมดแล้วเรื่องของตัวเลขสรุปแล้วมันจะยังไงกันแน่
เพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยที่คุณหญิงสุดารัฐบอกบอกว่าหลังจากนี้มันจะมี
เรื่องของใบเหลืองใบส้มใบแดงซึ่งตรงนี้มันจะเป็นการลดทอนเสียง
ลดทอนกำลังรวมถึงการย้ายค่ายเบอร์เดิมที่คุณหญิงสุดารัฐบอกด้วย
คือถ้าคุณหญิงสุดารัฐบอกนะคือทำอะไรตรงไปตรงมา
แล้วก็พูดถึงเรื่องของงูเห่าบอกว่าไม่มีแน่นอนนะครับ
และพักส่วนใหญ่ในช่วงหาเสียงก็มีการแสดงเจตนารมณ์ปกป้องประชาธิปไตย
ปกป้องสถาบันอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอยู่แล้ว
ดังนั้นอยากให้สืบทอดเรื่องของประชาธิปไตยต่อไปในอนาคต
ก็เป็นการขจัดเรื่องของการสืบทอดอำนาจนะครับ
ส่วนนายธนทรเองก็พูดถึงเรื่องของเสียงร้อยเปอร์เซ็นต์
กรกตจริงก็น่าจะนับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว

ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้รู้คำตอบกันอย่างชัดเจนคุณผู้ชมครับอะเรามาไล่เลี่ยงกันว่าตั้งแต่ สิบโมงกว่าเนี่ยทางฝั่งของพรรคเพื่อไทยพร้อมพันธมิตรเหรอฮะ ฝั่งประชา
ผู้แถลงมีการลงนามศัตยบันว่าอย่างไรมีใครบ้าง
พลตำรวจโทวิโรธเป่าอินหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
นั่งอยู่กับคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์

นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่

พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

นายวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ
นายสงครามกิจเลิศภัยโรธหัวหน้าภักดิ์เพื่อชาติ
หัวหน้าพักพลังปวงชนไทย

คะแนนต่างให้ด้วยเราขึ้นจำนวนสอสอต่างให้ด้วย
จากการคัดคำนวณว่ามีทั้งสอสออันนี้เป็นสอสอแบ่งเขต
ใช่ไหม รวมกับบัญชีรายชื่อด้วย รวมกับบัญชีรายชื่อด้วยแต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะ
เพราะว่าคุณหญิงสุดารัฐบอกว่าตอนนี้ตัวเลขมันยังไม่นิ่ง
สิ่งที่คุณหญิงสุดารัฐบอกคือแต่ที่แน่ๆเนี่ยมีเสียงไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบห้า เสียงแน่ๆ
ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ หก พักมีตัวแทนจาก หก พักมาร่วมแถลงข่าววันนี้
แต่จริงแล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันก็ยังมีอีกหนึ่งพักด้วย
ใช่นะครับคือบนโต๊ะแถลงก็มีหกพัก
แต่คุณหญิงสุดารัฐบอกว่าการประกาศจับมือร่วมกันเพื่อตั้งรัฐบาล
โดยทั้งหกพักได้ลงนามในศัตยบันนี้
แต่จริงแล้วเป็น หกถึงเจ็ด พัก
ที่น่าจะมีคะแนนเสียงเกินสองร้อยห้าสิบห้าเสียง
บนโต๊ะนี่ก็อย่างที่ผมเอ่ยชื่อไป
พลตำรวจโทวิโรธคุณหญิงสุดารัฐ
คุณธนทรพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
ในวันมุธมัธนอมธาในสงครามกิจเลิศภัยโรธ
นายนิคมบุญวิเศษนั่งอยู่บนโต๊ะแห่งนี้
เราไปฟังเสียงบนโต๊ะกัน
ว่านายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพักเพื่อไทย

แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีภักดิ์เพื่อไทย
และนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
พูดข้อความสำคัญอะไรบ้างนะครับ
บัดนี้พรรคการเมืองตามรายชื่อท้ายแถลงการณ์นี้
ซึ่งยืนยันว่าได้รวบรวมเสียงในสภา
ผู้แทนราษฎรเกินกว่า สองร้อยห้าสิบห้า เสียง

จึงขอแสดงเจตนารมณ์ไว้ร่วมกัน

นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ

หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย
นายวันมูฮัมหมัดนอมัทา

หัวหน้าพรรคพลังประชาพลังปวงชนไทย
เพราะว่ามีเวลาอีกเกือบสองเดือน

ถูก บิดเบือน แล้วก็ถูกการโกงคะแนนนะครับ พอสนาม
สุดในวันนี้คือคุณหญิงสุดารัตน์นะครับ
ดึงคำพูดของนายธนทรก่อนแล้วกันนะครับ
หลังจากที่มีการลงนามแล้วมีการแถลงแล้ว

นายธนทรก็ตอบบนโต๊ะแถลงเนี่ยนะครับ

บวกนะต้องบอกว่าบวกกับพักที่ได้มีการยืนยันทางโทรศัพท์แล้วเนี่ย
จะมีสอสอเข้าสู่สภาเกิน สองร้อยห้าสิบห้า เสียงแน่นอนนะครับ
ส่วนเรื่องของการให้ใบแดงใบเหลืองใบส้ม
หลังจากที่มีการแถลงกันแล้วก็คือจะเดินทางไปกันที่กรกต.
จะไปขอคะแนนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
เห็นว่าคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์มีความเหมาะสมที่สุด
นี่คือคำพูดของนายธนทรทุกอย่างไม่อยากให้เวลามันเนิ่นนานนัก
ส่วนนายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการภักดิ์เพื่อไทย
บอกว่าเรื่องของการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีหรือว่าการที่จะยกมือโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ย
เดี๋ยวพวกเราบนโต๊ะนี้แล้วก็พักประชาธิปไตยจะคุยกันเอง
ไม่ใช่เป็นการสร้างเงื่อนไขเพื่อต่อรองระหว่างพักของพวกเรา
อันนี้เดี๋ยวค่อยพูดถึงกันนะครับ
ส่วนคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ก็เชิญชวนบอกให้ทุกฝ่ายทำภารกิจให้สำเร็จ
นั่นก็คือสามภารกิจก็คือจัดตั้งรัฐบาลการเมืองสร้างสรรค์
แล้วก็ยุติวงจรอุบาตในการสืบทอดอำนาจ
คุณหญิงสุดารัฐบอกว่าพวกเราเจ็ดพักไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบห้าเสียงแน่นอน
แต่หลายคนสงสัยว่าอ้าวบนโต๊ะมีหกและอีกหนึ่งล่ะ
ค่ะ เรื่องนี้เนี่ยนายภูมิธรรมเวชยชัยก็ได้แถลงนะคะ บอกว่ามีการยกหูคุยกับนายมิ่งขวัญที่เป็น หัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่แล้ว ซึ่งนายมิ่งขวัญเนี่ยเคยยืนยันเคยประกาศไว้เมื่อวันใช่ครับ
พรรคฝั่งประชาธิปไตยแต่ว่าวันนี้นายมิ่งขวัญติดภารกิจ
ไม่สามารถมาร่วมลงนามศัตยาบันหรือว่ามาร่วมแถลงข่าวในวันนี้ได้
ลองบวกดูหน่อยไหมฮะว่าเสียงมันจะได้เท่าไหร่ยังไงกันบ้างนะครับ
แต่ว่าก็ต้องบอกว่าเรื่องของจำนวนสอสอเนี่ย
มันก็ยังไม่นิ่งนะมันจะมีขึ้นมีลง
เรื่องของสอสอบัญชีรายชื่อดูขอดูกราฟหน่อยครับ
ถ้าเราเคยทำกราฟกันไว้นะครับก็เป็นเพื่อไทยเนี่ย
ก็จะมี หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด สส อันนี้ทั้งแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อ
เพราะเขาได้แบ่งเขตแบบ๑๓๗คนเป๊ะแล้วก็ไม่มีโอกาสได้บัญชีรายชื่อนะครับ
ส่วนอนาคตใหม่จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเจ็ดถึงแปดสิบแปด ประมาณนี้ค่ะ
ตัวเลขแรกนี่เป็นสสเขตตัวเลขที่สองที่ผมบอกห้าสิบแปดหรือห้าสิบเจ็ดเนี่ยก็เป็นบัญชีรายชื่อ
สิบเอ็ด ศูนย์คือสสเขต สิบเอ็ด คือบัญชีรายชื่อ
ประชาชาติก็คือหกบวกศูนย์นะครับเศรษฐกิจใหม่ก็หกบวกศูนย์นะครับเพื่อชาติเนี่ยก็ห้านะฮะแล้วก็พลังปวงชนไทยเนี่ยก็ได้หนึ่งนะครับ
นี่ในฝากฝั่งของพักประชาธิปไตย
เขามีการแถลงที่สำคัญในช่วงเช้าวันนี้

ดีค่ะทางด้านพลังประชารัฐเนี่ยนะคะ
นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักแล้วก็แกนนำ

ก็มีการขึ้นรถเป็นขบวนแห่
ขอบคุณประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง

ใช่ค่ะแล้วก็ขอบคุณที่เลือกพักพลังประชารัฐ
คือเริ่มต้นจากที่พักพลังประชารัฐเลย

ซึ่งแก่นำทั้งหมดบอกว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดแถลงข่าวกับสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง
ช่วงบ่ายของวันนี้เดี๋ยวเรารอคอนเฟิร์มเรื่องเวลาด้วยนะคะ
เพื่อเป็นการยืนยันท่าทีที่ชัดเจนของพัก
ในการประกาศตัวเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
จากความชอบธรรมที่ได้รับเสียงสนับสนุนจากประชาชน
ถึงเจ็ดล้านเก้าแสนเสียง

คะแนนนิยมอะไรนะฮะที่เขาเรียกกันนะครับ
เขาก็พักพลังประชารัฐก็จะชูตัวเลขตรงนี้
มากกว่าตัวเลขของสอสอที่ถูกเลือกเข้าไป
ก็แน่นอนเพราะว่าสอสอได้จำนวนที่นั่งน้อยกว่า
ทีนี้นายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคเนี่ยก็บอกนะคะ
บอกว่าไม่ได้หวั่นไหวกับการประกาศจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยช่วง สิบโมงกว่าๆเนี่ยค่ะ
รวมถึงบอกด้วยนะคะว่าอยากให้ติดตามดูการแถลงข่าวช่วงบ่ายของพรรคพลังประชารัฐ
เพราะว่านี่ก็เป็นการแสดงจุดยืนของพักพลังประชารัฐอีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน
ครับสูตรจัดตั้งรัฐบาลออกมาชัดเจนในฝากฝั่งของประชาธิปไตยนะครับ
สูตรหกบวกหนึ่งยุติการสืบทอดอำนาจเนี่ยนะครับ